ส่วนเรื่องของการศึกษาค่ะนอกจากภาครัฐแล้วนะคะ
ที่จะให้การสนับสนุนภาคเอกชนตอนนี้ก็หันเข้ามาร่วมมือกับภาครัฐเหมือนกันนะคะ
จัดโครงการขึ้นมาเป็นการประกวดครูคณิตศาสตร์ผู้พัฒนาคนระดับประถมศึกษา
ก็เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพครูนักเรียนและหวังขับเคลื่อนให้เป็นโครงการต้นแบบต่อไปค่ะ
ที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
รับว่าที่ผ่านมาการวัดประเมินผลวิทยาฐานะของครูผู้สอน
ยังไม่สำริดผลเท่าที่ควรนะคะ
เมื่อเอาไปเทียบกับตัวชี้วัดขีดความสามารถของการศึกษาไทย

ซึ่งเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการประกาศหลักเกณฑ์การพิจารณาวิทยาฐานะใหม่
เพื่อปรับระบบการพัฒนาครูในหลายส่วน
โดยไม่เน้นผลงานด้านเอกสาร
แต่ว่าจะไปมุ่งเน้นการประเมินผลพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้มีศักยภาพมากขึ้นค่ะ มีบางส่วนที่อาจจะเป็นจุดดีแต่อาจจะมีหลายส่วนที่อาจจะเป็นจุดอ่
เพราะฉะนั้น กระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรัฐมนตรีนะขณะนี้ท่านก็มีนโยบายที่จะปรับตรงจุดอ่อนที่บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นเน้นเอกสารเนี่ยก็คงไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงเพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณครูเนี่ยได้มุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนก็คืออยู่กับเด็กนักเรียนให้มากขึ้น
หวังว่าโครงการนี้จะเป็นต้นแบบของวิธีการประเมินผลครูในวิชากลุ่มสาระอื่น
เชื่อมโยงกับการพัฒนาผลการเรียนของนักเรียน

สำหรับโครงการประกวดครูคณิตศาสตร์ผู้พัฒนาคน
และต้องการกระตุ้นครูกว่า สี่แสนคนทั่วประเทศ ให้มีความทุ่มเท พัฒนาการเรียนการสอนอย่างจริงจัง
ซึ่งมีครูที่ได้รับรางวัลทั้งหมด สามสิบแปด คนค่ะ จากครูทั่วทุกภาคที่ร่วมสมัครเข้ามา สี่ร้อยสี่สิบหก คน
โดยมีเกณฑ์วัดจากผลคะแนนสอบของนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ